คนนี้ก็มีซิกแพคเหมือนกัน เมื่อวานมีงานก๊อฟพิชยะเธอฉันดีใจมากเพราะว่าไม่เจอก๊อฟมาพักหนึ่งหลังจากมรสุมเหมือนกัน
เรื่องขวัญอุสามณีหล่อขึ้นแต่ว่าหลายคนก็ฮือฮาว่าหรือว่านางจะไปคบกับโฟสโกลัส
เพราะอะไรอะพี่แจ๊คทำไมคู่นี้มันโคจรกันได้
เกาหลีแล้วนางก็มุ้งมิ้งฟุ้งฟริ้งกันก็เลยต้องไปถามว่าตกลงยังไงสลับคั่วหรือเปล่า
ข่าวเซอร์ไพรส์หรือไม่นะคะไปฟังก๊อฟพิชยะเลยค่ะ
ปีที่แล้วไปคนเดียวก็เลยรู้สึกแบบเหงามากอะไรอย่างเงี้ยปีนี้ไปคนเดียวก็เออชวนเพื่อนไปดีกว่า
ครับไม่มีเอ๊ะยังไงครับตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ทำงานเต็มที่ยังไม่ได้พร้อมที่จะแบบว่ามีใครหลายๆคน
พี่แจ๊คแต่เห็นแบบนี้ก็เวลาเขาถ่ายรูปด้วยกันแบบนี้คือโฟเองก็มีแฟนคือไทม์ไทยถูกไหม

ไม่หึงแล้วค่ะเพราะว่าทำไทยก็ชิวนะคะ

ทำไมเสียงฉันเหมือนแบบ จริตแรงมาก
แกจะเมาให้ฟังคืออย่างนี้นะคะ

ตอนแรกวางลันดาวทำข่าวกะจะมีก๊อฟ

ปรากฏว่าอีกงานหนึ่งคุณขวัญอุสามณีอยู่อยู่

เหมือนมีคนไปบอกว่าเออก๊อฟอยู่งานนี้

รู้แหละว่าเดี๋ยวจะมีประเด็นเรื่องนี้อีก
ใช่นะคะก็เลยแบบไม่รู้แล้วว่าตกลงมันเป็นยังไงนะคะ